คุณผู้ชมครับอย่างที่คาดการณ์ไว้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับ
ตลอดสัปดาห์นี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ตลอด
ทั้งสัปดาห์แน่นอนครับคนกรุงได้เจอไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งในช่วงต้นสัปดาห์
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีโอกาสที่จะต้องเจอกับความแปรปวนแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
และก็จะหนักกว่าครั้งที่เจอต้นสัปดาห์เป็นอย่างไรลองมาดูกันหน่อยนะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฟังดีนะครับ
เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ฝนนั้นมีการเคลื่อนตัวจากบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทย
ขึ้นไปอยู่บริเวณพื้นที่ทางตอนบนนะครับในพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็มาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานในวันนี้นะครับ
และวันนี้เองก็จะเป็นวันที่มีบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นครับ
ค่อยแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
แผ่มาในครั้งนี้ก็จะไปดันเอากลุ่มฝนที่อยู่แถวบริเวณประเทศจีน
รวมไปถึงกลุ่มฝนที่อยู่ในแถวบริเวณทางตอนบนของภาคอีสานของประเทศไทย
ให้มีการเคลื่อนตัวเลื่อนต่ำลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถ้าหากเรามาดูกราฟิกตรงนี้เนี่ยนะครับจะพบว่าลักษณะของอากาศร้อนชื้นจะอยู่ด้านล่างนะครับ
ส่วนอากาศเย็นจะอยู่ด้านบนนะครับการเข้ามาเจอกันแบบนี้จึงทำให้การก่อตัวกลุ่มเมฆเนี่ยนะครับ
มีลักษณะการก่อตัวของเมฆในลักษณะแนวตั้งนะครับแล้วก็มีความสูงชันนะครับ
ก่อตัวแบบนี้ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ฝนที่จะตกหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
รุนแรงเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจะเป็นฝนฟ้าขนองลักษณะของเมฆที่ยาวแบบนี้เนี่ยนะครับ
จะทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนตกหนักได้นะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณที่มีอากาศร้อนอบอ้าวก่อนหน้านี้คงต้องติดตามประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยกลุ่มฝนจะเข้ามามีบทบาทในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ในช่วง วันพฤหัสวันศุกร์นี้นะครับหลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะค่อยๆถูกดันจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นครับ
ค่อยเลื่อนต่ำลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ต่อไปนะครับ
แน่นอนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้อาจจะต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนหน่อยนะครับ
นอกจากฝนแล้วคลื่นใครที่จะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าก็จะทำให้คลื่นนั้นแรงเป็นพิเศษนะครับ

สำหรับใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ